เราเริ่มต้นวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ก่อวิรกรรมอีกแล้วนะครับ

ถ้ามีคนดูเยอะมันก็ตามมาด้วยพวกโฆษณงโฆษณา
ทำอะไรแผลงเพื่อเรียกยอดคนดู
วิวเยอะคนดูเยอะโอ้โหเขาก็ยิ่งดังไง

เอาประทัดไปไปปลาใส่คนอะ

ใช่แต่เขาบอกเขาเอาดินปืนอะไรพวกนี้ออกแล้วนะ

แล้วก็เนี่ยทำเป็นแบบอ่าล้อ
คนวิ่งหนีกันจ้าละวัน ย้อนไปหน่อยหนึ่งก็วิ่งบนรถชาวบ้านเขา
กลางสี่แยก เขาก็ตกอกตกใจอันนี้เป็นล่าสุดนะฮะทุกผู้ชมครับ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวดูสักหน่อยนึงแล้วคนที่ทำคลิปเนี่ยวันนี้เขาให้สัมภาษณ์กับเรา
แกล้งเขาแบบนี้อย่างคราวก่อนที่เป็นกราดยิงเนี่ยเขาอ้างว่าคนที่ถูกแกล้งเขาก็เตรียมกันมา
เขาบอกไม่ได้ไปแกล้งชาวบ้านที่เดินไปเดินมาเขาบอกเขาเตรียมกันเหมือนเซ็ตฉากเหมือนเป็นละครอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ทุกคนเขาเตรียมกับทุกคนแต่อันนี้ไม่ได้เตรียมไงอันนี้คือไปแกล้งเขาจริง
คนก็ตกใจกันนะฮะคือประทัดอันนี้เนี่ยมันมันเสียงดังนะครับแต่คนทำเขาอ้างว่าไม่มีสะเก็ดระเบิดไม่มีดินระเบิดอะไรแล้ว
เพราะว่าเขาเอาออกนะครับแน่นอนว่าต้องถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะ นะคือจะทำรายการลักษณะแบบนี้แอบถ่ายเขา ค่ะ
เขาตกใจแล้วก็เอามาลงเหมือนกับแบบ ขำแซวกันเล่น คนอื่นเขาไม่ได้สนุกด้วยเขาไม่ได้ขำด้วยนะครับ
เอาดินปืนประทัดลูกบอลออกไปแล้วเหลือแค่ชนวนแล้วก็ตัวลูกบอลนะครับ
เอาไปจุดใส่ชาวบ้านนะเอาไปเดินเจอใครนั่งตรงไหนก็จุดแกล้งเขานะครับ
พอคลิปถูกเผยแพร่ออกไปมีคนมาวิพากษ์วิจารณ์เยอะเลยนะฮะ
ด่าทอต่อว่าถึงพฤติกรรมที่ไม่ควรทำนะครับ
นายจตุรงค์หรือว่าแจ็คแป๊บโฮนะฮะเป็นชื่อในยูทูบเบอร์นะครับ
ได้เปิดใจกับผู้สื่อข่าวของเราครับคุณนัทพงศ์เรียบสันเทคุณนัทพงศ์นี่ถือไมค์นะฮะ
คนนี้คือนายจตุรงค์นะฮะนี่คือคนที่ทำยูทูปเมื่อกี้นะครับ
บอกว่าจริงแล้วเขาไม่ได้คิดที่จะแกล้งใครให้บาดเจ็บหรือว่าเกิดอันตรายนะครับ
เพราะถ้าดูจากเจตนาก็รู้แล้วว่าเขาแกะดินปืนออกจากประทัดลูกบอลทุกลูกแล้ว
สาเหตุที่ทำคลิปแบบนี้ก็เพราะปกติจะชอบทำคลิปตลกเฮฮาในช่องส่วนตัวเป็นประจำอยู่แล้ว
แล้วประทัดลูกบอลที่บ้านเนี่ยมันเหลืออยู่ ก็เลยเกิดความคิดจะเอามาแกล้งคน

เออ อย่างนั้นเหรออย่างนั้นก็ได้เหรอ นะฮะ
โดยนายจตุรงค์บอกว่าก็รู้สึกผิดหลังจากคลิปนี้ถูกสังคมโจมตี
แต่มุมหนึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องดีที่หลังจากนี้ต่อไปเวลาเขาจะทำคลิปอะไร
เขาก็จะคิดให้รอบครอบมากขึ้นเพื่อไม่ให้สังคมแล้วก็คนอื่นต้องมาเดือดร้อนจากการกระทำของตัวเองอีก
คิดว่าอยากจะสร้างคลิปมาคลิปนึงเพื่อแบบว่าให้คนดูแล้วแบบสร้างความบันเทิง
ผมเน้นไปความบันเทิงมากกว่าประมาณนี้เองผมคิดแค่นี้แล้วไม่รู้ว่าผลลบมันจะตามมานะครับผม
แต่พอมีกระแสมาผมก็เลยคิดว่าเออเราควรปรับปรุงว่างั้นเถอะใช่ครับ
ผมคิดไว้แล้วมันต้องเอาดินปืนออกอยู่แล้วครับถ้าเกิดว่าเราไปใส่มันจะเกิดอันตราย
แต่ผมก็ไม่คิดว่าให้มันเซฟที่สุดก็คือไม่ให้อันตรายไม่ให้อันตรายเลย
เพราะว่าเหลือชนวนอย่างเดียวก็คือมันจะไม่ระเบิดอยู่แล้วครับตรงนี้ผมคิดเอาไว้
ก็ต้องขอบคุณเหตุการณ์ด้วยครับผมที่ทำให้มีกระแสมาครับผม
ก็กระแสในด้านลบผมก็จะไปปรับปรุงนะครับว่าเราจะควรทำและพัฒนาคลิปให้มันแบบว่า
ให้น่าดูกว่านี้ไม่อันตรายไม่แบบไม่ให้คนดราม่าให้ให้มากไปกว่านี้นะครับผม
ก็ควรจะวิเคราะห์ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็เป็นบทเรียนให้ผมนะครับ

มีคนอื่นที่เขาทำให้เห็นเป็นบทเรียนไว้เยอะแล้วนะ
ใช่ค่ะคือถ้าจะเทียบเคียงกับในต่างประเทศที่เขาทำคลิปแกล้งคนอะไรแบบนี้
มันก็จะเป็นลักษณะตลกเดินตกท่อเดินชนประตู
มันไม่ได้ไปหลอกให้เขากลัวให้เขาตกใจไง

บางทีเขาก็คือคนตกใจบางทีเราไม่รู้เขาวิ่งหนีวิ่งไปชนอะไร
วิ่งไปขาพลิกขาหักเดือดร้อนอีกนะ
ใช่ แล้วเป็นยูทูบเบอร์อย่างนี้ก็ต้องรู้จักข่าวสารของพวกเดียวกันเองอยู่แล้ว
พวกเดียวกันเองที่ก่อวิรกรรมแบบนี้แล้วถูกเขาต่อว่าถูกดำเนินคดีเยอะแยะไปหมดอะ
แต่เขาก็บอกจะปรับปรุงตัวก็ให้โอกาสปรับปรุงตัวแต่ว่าที่ทำไปแล้วมันก็มีความผิดตามกฎหมายเหมือนกันนะ
เพราะว่ายอมรับว่าส่วนหนึ่งมันเป็นเรื่องของรายได้
พฤติกรรมสุดโต่งแบบนี้มันก็มีผลนะครับที่ทำให้เขาจะกลับมาคิด
แล้วเมื่อวานนี้ตอนเย็นก็มีตำรวจสายตรวจของสพคลองห้า
ขี่จักรยานยนต์มาที่บ้านมาเรียกตัวไปแจ้งข้อกล่าวหา
ฐานกระทำการใดเป็นเหตุให้ผู้อื่นเดือดร้อนก่อความรำคาญใจ
เสียค่าปรับไปห้าร้อยบาท ตามกฎหมายนะครับ
คุณนัทพงศ์ก็เลยไปสอบถามความชัดเจนจากทางตำรวจสพคลองห้านะครับ
เพื่อจะได้รู้ว่าเออตกลงดำเนินคดีแล้วจริงหรือไม่จริงอย่างไรนะครับ
ทางตำรวจสพคลองห้านะครับพันธุ์ตำรวจรีสมบูรณ์ขอบโครกกรวด
ท่านเป็นสารวัตรสอบสวนสพคลองห้าระบุว่าการเชิญตัวนายจตุรงค
หรือว่าในแจ็คแป๊บโฮมาที่สพเนี่ยเชิญมาแล้วจริง
หลังจากได้รับเรื่องจากศูนย์ปฏิบัติการของตำรวจส่วนกลาง
ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติให้ตรวจสอบเรื่องนี้
เพราะมีพลเมืองดีหลายคนส่งคลิปไปให้ตรวจสอบ
ตำรวจสพคลองห้าก็เลยให้สายตรวจนะฮะ
ไปเรียกตัวนายจตุรงค์ที่บ้านพัก มาแจ้งข้อกล่าวหา
แล้วก็มาทำความเข้าใจถึงพฤติกรรมที่ทำในคลิปวิดีโอ
ว่ามันไม่เหมาะสมมันผิดกฎหมายนะครับ
นายจตุรงค์ก็ยอมรับผิดทุกข้อกล่าวหานะครับ
แล้วก็บอกว่าทำไปเพราะความสนุกและคึกขนอง
ส่วนผลตอบรับที่ได้กลับมายอมรับว่าไม่ได้ฉุกคิดจริง
แล้วก็รู้เท่าไม่ถึงการ
ก็ให้สัญญาว่าจากนี้ไปจะไม่ทำคลิปที่ทำให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญกับชาวบ้านอีก
คือคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะไง
บอกว่าอย่างบ้านเราเมืองไทยมันยังยอมรับไม่ได้มาแกล้งกันเพื่อความสนุก
เพื่อความขำอย่างนี้มันไม่เหมือนในต่างประเทศเขา
คือในมุมนึงเนี่ยมันอาจต่อให้ไม่ใช่แบบที่แบบโอ้โหรุนแรงหรือว่าทำให้เขาตกใจจริงเนี่ย
นี่ไม่นับคนที่เขาเป็นโรคหัวใจอะไรพวกนี้นะเกิดเขาเป็นอะไรขึ้นมานะ
แต่จะเป็นแกล้งขำอะไรก็แล้วแต่แต่อีกมุมนึงคนที่เขาถูกถ่ายไป
เขาอาจจะไม่พอใจก็ได้ที่เห็นภาพตอนเขาตกใจ หน้าเวอดูแบบโอ้โหอะไรอย่างเงี้ยใช่
แล้วเวลาตกใจบางทีเรากระโดดเราวิ่งหนีเรามันอันตรายกับคนที่เขาตกใจไง
ไม่รู้เขาวิ่งหนีเขาลุกขึ้นมาพลวดพลาดอย่างนี้
สวยหวานอย่างนี้ตกใจขึ้นมาเป็นยังไง
เวอที่ฉันโกรธนะเอาหน้านี้ฉันไปออกยูทูปแบบนั้นนะไม่สวยไม่ได้นะ